สนับสนุนโดยดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด

วันจันทร์ถึงวันพฤหัสก็หลังรายการเดินหน้าประเทศไทย

ครับวันนี้วันอังคารที่สามสิบเนอะ

อ๋อยังสิต้องมาลืนสิ

จริงจะบอกว่าวันนั้นไปทำรายการไปทำงานที่บุรีรำสุรินทร์

เจอแฟนรายการข่าวใส่ไข่นี่แหละค่ะ

ไม่ได้เชื่ออะไรว่าคุณหนุ่มจะแบบว่าใช่หรือไม่
ใช่หรือจะแม่นอะไรแบบนี้

กลายเป็นว่าพอให้หวยถูก
โดนเจ้ามือมาขู่ฆ่า ที่เพชรบูรณ์
เคียนเนี่ยนะคะ เจ้ามือเอกชน ของ เดี๋ยวนะ เมื่อวาน ของเมื่อวานใช่ไหม
ร่างทรงตัวร่างทรงก็ลำบากอีก ทีนี้จากเจ้าแม่ตะเคียนเรามาดู
งูเหลือมกันนะฮะเป็นข่าวออนไลน์ค่ะ

นะคะเป็นหน้างูเหลือมค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะเวลาเจ็ดโมงครึ่งเช้าตรู่เลย

ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง
ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอเมืองลำพูนนั่นแหละค่ะ
ว่ามีงูเหลือมเข้ามากินอยู่ในร้าวเป็ด

เหตุเกิดที่บริเวณเล้าเป็ดที่ทำด้วยไม้ไผ่
พบงูเหลือมยาวสามเมตรท่านผู้ชมค่ะ

งูเหลือมนี่นะคะท้องป่องมาก

เลยหนีลำบากจึงได้นำอุปกรณ์ที่เตรียมมานะคะ

แล้วก็ม้วนกลับเข้าไปในถุงนี่แหละค่ะ

ให้ระมัดระวังให้ดีเวลาเข้าไปให้อาหารเอามันนอนอยู่นะมันก็ฟาดเจ้าของ
เกิดมันมะยาวกว่าสามเมตร อ๋อมารออยู่อย่างนี้ใช่ไหม
เกิดเดี๋ยวกินคนว่างั้นบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่มันก็อาจจะไม่ใช่งู
ไอ้เนี่ยมันคงทำคนไม่ทันแต่มันอาจจะมีงูพิษ
พอตอนนี้มันทั้งเปียกชื้นมีฝนตกที่รุ่มต่างที่อย่างนี้

งูมันอาจจะเข้าไปได้ก็ให้ประชาชนระมัดระวัง
ถ้าพบเห็นนะคะก็ให้แจ้ง

ไม่เอาไปกินไม่เอาไปฆ่าไม่ต้องกลัวบาป

หมายถึงพี่มีงูอยู่กี่เมตรคะ
อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
นี่มันถามถึงงูงูผมไม่ได้

ข่าวนี้เอาข่าวนี้ดีกว่าเอาใจพี่หนุ่มสักนิดนึง

จับถึงขนาดแบบเอาไปฝันหรือว่าแบบ
อยู่ดีวันหนึ่งก็ละเมอเพ้อขึ้นมาเป็นโปเกมอนบ้างไหม

หนุ่มบราซิลคนนี้เลยค่ะเขาเฮียนหนักมาก

ถูกวิญญาณโปเกมอนเข้าสิงหลังเล่นโปเกมอนโก

Full frame นะ full frame โปเกมอนโปเกมอนโปเกมอนโปเกมอนโปเกม
จู่ ร้องตะโกนอรวาสออกมาเป็นคำว่าโปเกมอนโปเกมอน
ซ้ำแล้วซ้ำอีกสร้างความชุนละมุน
คนอื่นที่อยู่ในนั้นก็คือเป็นคนที่อยู่ที่ธนาคาร
เป็นลูกค้าคนอื่นอยู่ในนั้น
ทำยังไงรุมก็เข้าไปจับตัว

อน เดี๋ยวลองฟังลองฟัง

เข้าสิงเขาเหรอ ก็เขาบอกอย่างนั้น
คืออย่างนี้คือหลังจากที่เขากดกันอยู่แบบนี้สักพักนึงเนี่ยนะคะ
หนุ่มรายนี้ก็ถูกนำตัวไปที่สถานีตำรวจนะคะในเวลาต่อมา
แต่เขาก็บอกว่าพอเขาสงบสติอารมณ์ลงเนี่ย
เขาก็เลยแจ้งกับตำรวจว่าเขายืนอยู่เฉย
กำลังยืนต่อคิวอยู่ดีก็รู้สึกเหมือนกับว่า
มีพลังลึกลับบางอย่างเข้าสิงจนในที่สุดนั้น
ก็ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้แล้วก็ตะโกนออกมาว่า

คืออันนี้ อึ้งกันทั้งอึ้งกันทั้งโต๊ะ ไปไม่เป็น ระวังนะ เงียบกริบ มี
ผีโปเกมอนอยู่ที่ไหน คุณแองจี้

คุณจะต้องยืนตะโกนเพราะชีวิตวันคุณจับแต่โปเกมอน
คนถามมาว่าพี่หนุ่มคิดว่าเป็นโปเกมอนตัวไหนเข้าสิงคะ

ไม่รู้เหมือนกันผมไม่รู้ตัวไหนอะ มีตัวนึง
แต่โปเกมอนเป็นการ์ตูน ไม่แต่ก่อนหน้านี้
พี่ก่อนหน้านี้มันก็มีฝรั่งผู้หญิงคนนึงอะ
มีแบบโดนข่มขืนจากโปเกมอนอะ
อันนั้นเขาออกมาจากโทรศัพท์ไปข่มนางอย่างนี้เหรอ?
โปเกมอนข่มขืนนางนางบอกอย่างนั้น

สามีก็บอกว่าอ๋อเหรอมึงไปหาจิตแพทย์
เถอะ จริงอันนี้

ตำรวจบอกไม่มีตำรวจให้ไปหาหมอเถอะ

เพราะว่าไม่มีพระแบบที่คุณหนุ่มเขามีเลย

แต่หนูว่าผิดตั้งแต่มันเข้าสิงแล้วแหละพี่

ไม่น่าใช่เขาอาจจะเป็นคนที่เล่นจนรู้สึกว่าตัวเองคลั่งคล้ายอย่างหนัก
แล้วอินมากถึงขนาดกับแบบอยู่ดีก็มีพลังบางอย่างเข้าสิงได้อะไรอย่างเงี้ย นะฮะ เข้าใจ เข้าใจ เข้าใจรถเมล์ที่บอกอย่าง เข้าใจ เข้าใจอะไร เข้าใจเพราะว่าอินเหมือนกัน
อย่างนี้ วันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ข่าวเช้าหนุ่มกัญชัยผี

ดีกว่า นะฮะ พี่เคยได้ยินเรื่องตึกบุญพัฒน์ไหม? ตัวเหลือง

เอ่อ

พยาบาลที่ภูเก็ตนะฮะตอนแรกมีข่าวว่าจะถูกทุบทิ้งนะเพื่อที่จะสร้างอาคารแห่งใหม่
ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะทางประหลัดสทเขาออกมาแล้วนะครับ
ในแพทย์โสพลนะฮะเมฆธนะหรือเมฆทนเนี่ยอันนี้อ่านว่าอะไรพี่อันนี้
เป็นชื่อเฉพาะเราไม่สามารถจะจะก้าว
สามารถที่จะบอกได้นะฮะประหลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
กล่าวถึงกรณีที่เจ้าหน้าที่นะฮะแล้วก็ประชาชนเนี่ยกังวลถึงการรื้อถอนตึกบุญพัฒน์นะฮะ
ที่โรงพยาบาลวัชระภูเก็ตนะครับที่มีอายุกว่าร้อยปี
เพื่อสร้างตึกผู้ป่วยในขนาด สองร้อยเก้าสิบแปด เตียง
ว่าคณะกรรมการบริหารโรงพยาบาลได้รายงานถึงแนวทางการแก้ปัญหา
โดยตั้งคณะทำงานประกอบด้วยผู้แทนจากโรงพยาบาลวัชิระภูเก็ตนะฮะ
กรมศิลปากร กรมป่าไม้นะครับกองแบบแผนกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
พิจารณาถึงความเหมาะสมในการที่จะก่อสร้างบริเวณที่มีตึกเก่านะครับ
ก็ได้มีการเชิญทีมวิศวกรสถาปนิกจากกระทรวงสาธารณสุข
พิจารณาปัญหาเรื่องหินนะฮะในพื้นที่ที่จะก่อสร้างด้วยนะครับ
หากแก้ไขไม่ได้หรือหาพื้นที่แห่งใหม่ไม่ได้นะฮะ
เช่นว่าจะไปสร้างที่โรงพยาบาลฉลองก็ให้ลองไปสร้างดู
หรือหากดำเนินการไม่ได้ก็ขอคืนงบประมาณในการก่อสร้าง
จำนวนสามร้อยกับสามล้านบาทคืนให้กับกระทรวงสาธารณสุขไปเลย
แต่ยืนยันว่าไม่มีการทุบตึกแน่นอน
ถ้าต้องทุบตึกบุญพัฒน์ร้อยปีเนี่ยไม่ทุบ
ตึกนี้ได้รับพระราชทานมาจากพระเจ้าอยู่หัวราชการที่หกนะคะ
ครับผมนะครับก็เรียกว่าตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการประสานงานกันเรียบร้อยแล้วนะครับ

ใช่เพราะว่าจริงแล้วตอนนี้รู้สึกว่าผู้ป่วยในแออัดมากนะฮะทางโรงพยาบาลเองเนี่ยก็เหมือนแบบ จะขยาย
จะ ขยายเพื่อ เพื่อเพื่อจะแบบเหมือนรู้สึกว่าจะเป็นตึกขนาดใหญ่ที่มีขนาดเตียงประมาณสองร้อยเก้าสิบแปด เตียง ใช่ไหมคะ อืม นี่เนี่ยเอาที่ ว่างตรงอื่น ได้ไหมหมายถึงว่า ห่าง ออกไป คือเขาคงอยากจะให้อยู่บริเวณเดียวกันแต่ว่าความที่ตรงนี้เป็น ประวัติศาสตร์เป็น วัฒนธรรมเป็นศิลปะ ก็เก็บไว้ดูเถอะอืมจะได้ดูแล ใช่ นั่นน่ะสิ เนี่ยกำลังหาอยู่ พื้นที่มันเล็ก ด้วยอืมใช่คือตอน ตอนนี้กำลัง
ถ้าไม่ได้ก็จะเขยิบไปโรงพยาบาลฉลอง

เอาเงินคืนไปเลย ไม่สร้าง คืนงบประมาณไปเลย

ต่อให้สูงขึ้นจากที่มีแล้ว

กินคางคก

แล้วก็สาธารณสุขลงพื้นที่เก็บเศษเนื้อคังคกนั้นไปตรวจแล้วนะ

มีชาวบ้านที่หมู่บ้านประดูกนะฮะ
อำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านเนี่ย
ลายเข้ารับรักษาตัวที่โรงพยาบาลทุ่งช้าง

ที่ปิ้งรวมกับไก่ปิ้งในตะแกงเดียวกัน

เขาก็เลยไปสอบถามจาก
หนุ่มวัย สี่สิบห้า ปีเป็นหนึ่งในผู้ที่รับประทานเนื้อคังคกเนี่ยนะคะ

ยังรักษาตัวอยู่ก็อาการก็ค่อนข้างหนัก

ที่เหลือนิดเดียวสภาพหนังถลอก

กินอันนี้เข้าไปนิดนึงไอ้อะไรนะนั่นเอง

ตอนดึกมีอาการขึ้นไส้อาเจียนอย่างหนัก
จนญาติต้องพาส่งโรงพยาบาล

กินด้วยกันกินกับคังคกกับข้าวเหนียวตกดึกก็อาการขึ้นไส้ถ่ายเหลว

คือตัวตัวปู่กับลุงอายุ

กินไปเยอะกินไปเยอะก็อาจจะเป็นเรื่องร่างกายด้วย
ก็ได้เพราะอายุมาก นั่นน่ะสิแล้วคางคกมัน คางคกมันมีเส้นเมา
เขาอาจจะไปโดนโดนอันนั้นพอดี จริงถ้าเอาออก

ไก่ย่างด้วยหรือเป็นที่ไก่
ลงพื้นที่แล้วก็นำเศษเนื้อคังคกไปตรวจ

อยู่ที่กัน ฉันไม่รู้อะแต่คางคกเขาไม่กินกันมั้ยเขากินอึ่งกินกบนะคะ เพราะมันปิ้งอยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้ โอ้เป็นไม่ได้ มันอาจจะมีบางตัวที่แบบมีพิษบางพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยมีเส้นเมามันพิษใส่

อยู่ยากนอกเหนือจากคังคกหรือช่วงหน้ามาดูอูด

แต่อูดเอาหวัดมาติดคนได้ตอนนี้

มันเป็นไปได้เหรอ จริงเหรอ เอ้าเดี๋ยวกลับมา นั่นน่ะสิ ช่วงหน้าค่ะ แต่เราไม่เจออูฐเราไม่เป็นไรปะ สนับสนุนโดย Restoria Express เปลี่ยนสีผมขาวได้ดั่งใจใน
ห้านาที ใหม่ ยาสีฟันซิสเทม a

Charcoal ช่วยลดคราบพลัก โอเคนะฮะมา

ขอโจ๊กก่อนนะคะ อยู่ดีเป็นเรื่องที่แปลกมากคุณผู้ชมนะฮะ
ในโจ๊กเบลล่าเขาบอกมาเนี่ยบอกว่าจู่เนี่ยนะฮะ

เขาบอกว่าสมองมนุษย์เราเนี่ยอาจกลุ่มความลี้ลับเอาไว้มากมายนะครับ

เพราะขนาดในแวดวงวิชาการ
ก็ยังถกเถียงกันไม่จบนะฮะว่าจริงหรือไม่นะครับที่คนเราเนี่ย
เข้าถึงความสามารถของสมองได้เพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
ถือมือถือเราอะ
เราใช้ไม่เคยถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของความสามารถของมันเลย

แค่รับโทร แล้วก็ใส่เล่นอะไรอย่างนี้แต่จริงมันทำได้เยอะมาก

มนุษย์ใช้งานมันได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์

ถูกต้องนะครับเขาบอกล่าสุด
นี่ล่าสุดเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจ
มีกรณีของคุณปู่รอยแคโลเวย์นะฮะวัย
เพราะว่าจู่เนี่ยผู้อาวุโสรายนี้เนี่ยนะฮะ
กลับได้ความสามารถทางเปียโนมาแบบงง
หลังฟื้นตัวนะฮะจากการสโตก
คือเส้นโลหิตในสมอง นะฮะ
อาการป่วยหลอดเลือดในสมองนะครับ

ฉันเป็นเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องราวของอาการปวดในหลอดเลือดในสมอง
โตรกมาหลายครั้งแล้วแต่คนนี้มันน่าประหลาดใจมาก
วันนั้นญาติของเพื่อนที่เสียไปเนี่ยยกเป็นโนมาให้

พอเห็นปุ๊บฉันก็รู้สึกอยากจะเล่นขึ้นมาเลย
ก็เลยเล่นพอเล่นไปเนี่ยเล่นได้พลิ้วเลย
ทั้งที่เกิดมาฉันยังไม่เคยเล่นเครื่องดนตรีมาก่อนเลย

เล่นเปียโนเป็นและโน้ตเนิร์ดเล่นได้หมดเลย
จากคนที่ไม่ เคยเล่นดนตรี เลย มันไป ทำให้ สมอง เปลี่ยน

นั่นไงคือเป็นพวกคีย์บอร์ดเหมือนกัน
บอกเนี่ยฉันรู้สึกว่ามันเสียงเพราะกว่านั้น

แสดงว่าสมองที่เส้นโลหิตมันแตกไป
มันไปทำอะไรให้สมองส่วนที่เล่นดนตรีได้
ขึ้นมา พอง ขึ้นมา ใช้ได้ขึ้นมา ใช่ ใช่

ทีมงานของเรานะคะเป็นแนวศัยศาสตร์นะคะคุณก้อง
เป็นเรื่องที่แบบ เชื่อว่าเป็นเรื่องของชาติที่แล้ว

นะพรุ่งนี้พี่อาจจะลุกขึ้นมาเป็นดรเป็นหมอผ่าตัด
เออถ้าพี่เหมียวพูดอะไรแบบผิดปกติไปอันนั้นอาจจะมีปัญหาด้วยเอออะไรอย่างนี้

พี่จะผ่าตัดพี่ม้าให้กลับมาเป็นอย่างเดิม
นั่นน่ะสิมันเป็นไปได้จริง มันน่าสนใจจริงนะ
ที่เขาบอกว่าสมองคนเราบางทีเนี่ยเราใช้ไปแค่ยี่สิบ
ใช่แสดงอีกแปดสิบล่ะ บางทีเราหาไม่เจอว่ามัน

จริง สร้างจรวดไปโลกพระ หรืออยากทำอะไรก็ได้อะไรเงี้ยคือบางคนมันอาจจะปลดปลดล็อกได้ปุ๊บนี่ก็อาจจะเป็นอัจฉริยะ

ช่วงนี้ผมไม่มีใครแล้ว ไปดูอูฐดีกว่าไปดูอูฐ เจ็ดไทยรัฐ แต่ดูให้หน่อยนะคะ

คุณผู้ชมขานักไวรัสวิทยาของเยอรมันเปิดเผยว่า
คนเราติดเชื้อโรคหวัดสามัญซึ่งที่จริงแล้วนั้นมาจากอูดอีกทีนึง
ใครจะไปนึกทั้งที่เราอยู่นี่แหละอยู่เมืองที่ไม่ได้มีอูดเลยเนี่ยแหละนะคะ

ที่มันอยู่ที่อเมริกาใต้อเมริกากลาง

ปรากฏว่าต้นต่อนั้นมาจากตะอูดนี่เองนะฮะ
วิจัยของโรงพยาบาลบอลของเยอรมนีได้แจ้งว่า
ระบาดไข้หวัดของมนุษย์นั้นเกิดจากเชื้อโคโรนาไวรัส
ชนิดด้วยกันรวมทั้งรินโนไวรัสด้วย

ถึงกับเป็นอันตรายต่อมนุษย์มากนักค่ะ

นักวิจัยเมืองเบียร์น่ากินนะฮะ
กล่าวว่าแหล่งต้นต่อของเชื้อโรคไวรัสนี้
พูดถึงเยอรมันนี่พี่เหมียวนี่แบบว่าชื่นชอบเป็นการสวย
นางชอบกินไส้กรอกเยอรมัน
ช็อกไม่ได้นานมากแล้วตอน

นั่นแหละนั่นแหละโลกนี้ก็มาจากอูด
เพราะฉะนั้นเราก็อย่าเพิ่งนิ่ง นอนใจ ว่ามันจริงเหรอ
อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจว่าเราจะไม่เป็นโรคไข้หวัดเมอ

เพราะว่าคนที่อยู่ในทะเลทรายเขาอยู่กับอูด
เขาเดินทางมาเที่ยวเมืองเราเขาก็พามาด้วยได้
คือสรุปคือเขาวิเคราะห์ว่าไอ้โรคเมอร์สเนี่ยมันมาจากที่นั่นใช่ไหม

ก็เลยเริ่มจากอูดแล้วติดคนแล้วก็มาเป็นติดคนต่ออย่างนี้เหรอ?
คือตอนนี้นะฮะโรคหวัดมันพัฒนา

แล้วก็ไปทำให้ตัวเองแข็งแรงแล้วก็กลับมาหา
อย่างที่ก่อนวันก่อนเราคุยกันนะโรคฝีดงฝี
กาลโลกหายไปฝีดาดหายไป

กลับมาอีกแล้วเหรอมั้ยศรีดาษกลับมาแล้วเหรอเพราะว่าไวรัสพวกนี้มันพัฒนาตัวเอง
ก่อนฝีดาดกลับมาแล้วเหรอ จะกลับมาแล้วค่ะกลับมาแล้วค่ะ

มันอาจจะมีมันอาจจะมีวิธีการรักษาได้
แต่มันเคยหายไปจากโลกนี้ไง

โอ้ยสมัยก่อนไม่มีการรักษา เขาเอาแรง

จำไม่ได้นะ น่ากลัวเหมือนกันนะครับ ต้องบอกว่าเราก็มีเรื่องราวน่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกมาอีกหนึ่งเรื่องค่ะ
เรื่องของสัตว์ที่เก่าแก่มีอายุกว่าสี่ร้อยปีกันเลยทีเดียวนะคะ

ถูกต้องฉลามนี่แหละค่ะเก่าแก่

ทีมวิจัยของนักชีววิทยาทางทะเล
จากมหาวิทยาลัยโคเป็นเฮเกนประเทศเดนมาร์ก
นะคะก็มีตรวจสอบแล้วมีอายุระหว่าง
ตัวนี้เหรอ สามร้อยใช่ตัวเบลอเลย ตัวใหญ่นี่สิ

อายุอายุอายุเยอะมาก
ชูตัวเบลอเลยเนี่ยพี่ดูดิ สามร้อยเก้าสิบสองปี
พี่หรือว่าอาจจะมากถึงสี่ร้อยปีเลยทีเดียวค่ะ

โอ้โหตัวแบบยับตัวใหญ่มาก

อุ้ยมันตัวมันใหญ่เองตัวมันใหญ่แล้วมันอยู่บนแบบผิวผิวน้ำข้างบน
บอกก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีสถิติที่ทำเอาไว้นะ
ว่าวานหัวคันศรมีอายุยืนที่สุดในโลกก็คือ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ปี
แต่กับเจ้าฉลามตัวนี้มันกินขาดมากค่ะ
คือโดยปกติแล้วพวกมันก็ส่วนใหญ่จะมีอายุเฉลี่ยอยู่ประมาณแค่หกสิบปี
หรือว่ามากกว่านั้นแต่ตัวนี้มีอายุยาวนานมากสี่ร้อยปีค่ะ
ฉลามกินแลนด์เขาบอกว่าเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำเย็นนะพี่อุณหภูมิก็ลบสิบองศาเซลเซียส

อายุมากกว่ารัตนโกศิลป์ของเราสองร้อยกว่าปี

นี่ปลาตัวนี้อยู่ตั้งแต่อายุทยาเหรอ ก่อนกรุงแตก

อยากรู้ไหมว่าเขาหาวิธีว่าเขาจะสำรวจได้ยังไงว่าอายุของปลาเนี่ยมันดูจากอะไร

พี่ดูจากครีบเหรอพี่ว่าดูจากอะไร

เขาบอกว่าเลนตา

เขาบอกว่าเลนตาเนี่ยมันพัฒนามาจากโปรตีนต่างที่สร้างขึ้นตลอดเวลา
โปรตีนของเลนตาเนี่ยมันเริ่มแรกมันรับมาจากตั้งแต่ในคันของแม่ฉลาม
ตั้งแต่วันนั้นว่ามันพัฒนาออกมาเป็นยังไง

ก็เลยจะรู้ว่าโปรตีนที่อยู่ในเลนตาของมันเนี่ย
ถ้ามันยาวมาขนาดนั้นก็คืออายุมันก็จะประมาณเท่านี้
พี่อยากรู้ว่าไปเอาเรนตามมันมาตรวจได้อย่างไร มันไม่น่าจะอยู่เฉยๆมันน่าจะงับ ไม่รู้เลย นั่นน่ะสิ โอ้โหนะแต่ว่าเมื่อวานเพิ่งจะดูข่าวนี้ไปที่เขาบอกว่าอะไรนะมีคนที่อายุมากที่สุดแล้วเป็นผู้ชายอยู่ที่อินโดนี
เซียหรือที่อะไรสักอย่าง ร้อยร้อยหกสิบแปดปี เออเกือบสองร้อยปีร้อย ในโลกเรา โอ้โหเกือบสองร้อย แล้วยังจำได้เดินไป เขายัง เดินได้ปกติอะไร เพิ่งเจอยังอยู่ยังไม่ตาย แล้วเขาบอกว่าเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเขาสร้างโรงเอาไว้กะว่าจะตายแล้วปรากฏก็ยังไม่ตายก็ยังอยู่ต่อ
ต่อร้อยสี่สิบสร้างแล้ว มี
โอ้โฮแต่ว่าเมื่อวานผมเพิ่งจะดูข่าวนี้ไป
ฬิกาห้ามพลาดค่ะ กับการจัดงาน
ครั้งยิ่งใหญ่สำหรับการรอคอย งานมหกรรมกีฬาแห่งภูมิภาคเอ
คุณจะได้พบกับนาฬิการุ่น Limited Edition นะครับรุ่นหายากนะครับและนาฬิกาเลื่อนหรูนะฮะจากแบรนด์ชั้นนำ

นะฮะ Credor Masterpiece Collection นะครับ รุ่น Tourbillon Engraving Limited Model นะครับ หรือบาง

ผลิตจำนวนจำกัดเท่านั้นนะครับ เช่นโครุ่มรุ่น Heritage นะครับ Minute Pre Repeater
นะฮะราคา สองล้านหกแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท แม่เจ้า นอกจากนั้นก็ยังมีโปรโมชั่นพิเศษมากมายค่ะ อาทิลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์จากเคาน์เตอร์ปกติ
ไปร่วมกันได้นะคะที่งานมหากรรมนาฬิกา

เซ็นทรัลชิดลมและแผนกนาฬิกา
ห้างเซ็นทรัลทุกสาขาแล้วก็เซ็นด้วยนะคะ

เมื่อก่อนผมทำรายการราตรีสโมสร

ไปล่ะหมายถึงคุณ พี่ เขายุบรายการ
แล้วเขาจะเอามาโชว์ในรายการเลย โอ้โหงานนาฬิกาของเซ็นทรัลนี่ ยี่สิบ ล้านเนี่ย

แต่เดี๋ยวนี้เรือที่แพงที่สุดในโลก

พี่เหมียวมีเยอะพี่เหมียวมีเยอะเป็นคอลเลคชันนะ
ช่วงหน้านะคะจะให้ดูณเดชน์ตอนหกตอนอายุหกขวบกับตอนนี้
ว่าต่างกันขนาดไหน
ปิดกันไม่อยู่แล้วช่วงหน้า
ลี่คัมรี่ ยากที่ใครจะตามทัน อ้าวกลับมาสาวไทยกันต่อค่ะ

เดี๋ยวเขาก็ฮุกซ้ายฮุกขวา เนี่ยเรียกเอาเต๋าคุณคะ
เต๋าในวงการมีตั้งหลายคน

เขาก็บอกว่าเขาก็ยังไม่บอกว่าคนไหน
อ้าวไม่ ปิดบังแล้วทำไมไม่ บอกชื่อละ เต๋า คืออย่างนี้ เมื่อ ไหร่จะเปิดตัวสาวนอกวงการที่คบอยู่
เขาบอกว่าก็ให้เงียบดีแล้วให้โฟกัสเรื่องงานดีกว่า

ยิ่งพลางตัวยิ่งเป็นจุดสนใจเดินปกติดีกว่า

เขาบอกว่าก็คงรู้แหละแต่ผมก็ตอบแทนเขาไม่ได้เหมือนกัน

ไม่ครับผมไม่ชอบโกหกแต่เราก็ไม่ประกาศบอก
เพราะเขาก็อยู่นอกวงการเราก็อยากให้เขาเป็นส่วนตัว
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็โอเคเรื่อย
น้อยใจเหรอที่คบกันแบบไม่มีใครรู้แบบนี้
ถ้าเพื่อนกันเนี่ยก็รู้อยู่แล้วล่ะครับ
เราก็ต้องให้เกียรติเขาด้วยเวลาที่เราคบกับใคร

เพื่อนเขาก็จะรับรู้เขาก็แนะนำให้เพื่อนรู้จักอยู่แล้ว

กันไหมก็เจอกันบ้างก็ยังว่างไม่ได้ถ่ายซีรีส์

ขอเวลาก่อนเขาก็เป็นคนปกติทำงานทั่วไป

อายุอันนั้นน่าจะเป็นแม่แล้วอย่างนั้นน่ะนี่ไง

เขาบอกคนละรุ่นครับเขาก็โตแล้ว
ดูคลื่นรบกวนบ้างนะครับหน้ายี่สิบเจ็ดอะพี่เหมียว นี่นะครับ ของคุณ
เอกเจ็ดสีนะฮะว่าที่คุณครูนะครับนาว
ไอ จี นะครับชวนเพื่อนร่วมถ่ายภาพกับบัณฑิตนะฮะที่โรงละ
อังคารนี้นะฮะแต่รับจริงเนี่ยวันพุธนะครับ

เป็นเดือนเพื่อมาทำหน้าที่พี่เลี้ยงนะครับ

ก็เลยต้องแบบนางต้องมาหน่อยนะครับ

ไม่ได้สิต้องมา เหมือนเคนภูมิไปงานเอสเตอร์

แต่พักนี้ทำไมแบบวงการเรามีคนเจ็บเยอะนะ

ศอกลงอย่างนี้แต่เดี๋ยวพี่เขาต้องขึ้นคอนเสิร์ต

ไอตินาแสดงว่าลงไปแบบอย่างแรง

คือถ้าไม่ใช่เส้นเอ็นจะหายเร็วถ้าเอ็นจะช้า
ถ้าเกิดกระดูกเนี่ยเขาเข้าเฝือกแป๊บหนึ่งก็น่าจะ
เต้นแบบไม่ขยับศอกอย่างนี้ไม่ยาก

ผมเวลาไปเจอเขาผมจะอายนะคุณ ทำไมอายคะ

แต่เขาเป็นนุ่มยุคที่ตินากำลังดัง

ได้เดี๋ยวปลุกเนี่ยเรา เดี๋ยว เดี๋ยวปลุกเดี๋ยวโผ
ใช่อยู่แล้ว เป็นพี่มดดำมานี่จะเต้นให้ดูเลย

ดังพริ้ว อืม เอาเมื่อณเดชน์

เปิดเผยออกมาแล้วนะคะว่าณเดชน์เมื่อวัยหกขวบ

แก้วมาเปิดเผยภาพเลยขอภาพเลยนะคะ
คุกิมิยะในวัยหกขวบกับยี่สิบสามนะคะ

มเลย หน้าเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยอะ

หน้ายาวตั้งแต่เด็กเลยนะฮะพระเอกหนุ่มสุดหล่อเนี่ยนะฮะ

แม่แก้วเขาได้โพสต์ภาพสองภาพชัดเลย

หน้าเหมือนเดิมอารมณ์เดียวกันด้วยนะฮะ
ซึ่งไม่ต้องสงสัยเลยนะครับเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า

ให้ดูอีกคนนึง อนันดา ใครคะ
สมัยวัยรุ่น อนันดาโอ้โหขอดูหน่อย
ถ้าพี่ม้ามาก็ต้องบอกว่าเป็นสามีอีกใช่ไหม

หน้าหวานละมุนละมัยสมัยวัยรุ่นนะคะ
ปัจจุบันนี้เขาเป็นนายแบบด้วย

ตอนนี้ที่ถ่ายนี่อายุแบบสิบกว่าอายุสิบหก

โอ้โหนี่หนุ่มมาสแมน นี่

ผมต้องเลื่อนหน่อย เลื่อนอันบนสุดอ่าดูใหม่ดูใหม่อีกทีค่ะโอ้โห จะบอก

ทำไมเอาขึ้นเร็วอย่างเงี้ย ฮะ เอาเร็ว สิ

ดูดปั๊บแล้วขึ้นหน้าจอได้เลย กับอนัน

หนุ่มแล้วใครจะไปคิดว่าจะเอารูปเดียวกันมาขึ้นนึกออกไหม
โอ้โห ดีไหมใจตรงกันอย่างนี้

สิบกว่า สิบกว่า เข้าวงการแล้ว ยี่ สิบแปด

อันนี้แพลว ผ่านไปอังมาแล้วใช่ไหมคะ

นี่อันนี้อันนี้แอลมาก ใส่แบ๊วมากอะ

ม บ้องแบ๊วมากเลยอะ

เขาต้องตัดให้เห็นความแตกต่างไงว่ามันเหมือนหรือเปล่า

คุณเป็นคนที่นิ้วไวมากนะฮะสวิตช์เหมือนเดิม

เวลาไม่ได้ทำร้ายคุณเลยเวลาก็ทำให้คุณดูภูมิฐานขึ้น

ตอนนี้รอแบบว่าเซียน

อันนี้เหมือนไปตีกับใคร
นี้เหมือนเด็กช่างจะไปตีใครหรือเปล่า อ่า ผมหารูปอีกคนผม

ผมจะหารูปดาราอีกคนนึงให้คุณดูผม

หนุ่มรุ่นน้องดามใจ
รอชัวร์ก่อนค่อยเปิดตัวนะคะ

รุ่นพี่คนนี้เป็นรุ่นน้อง คนนี้มีรุ่นน้อง
เขาบอกว่าแบบเขาก็เอ่ยปากแซวดูโอโฟหกสองของเขาอะนะเคนภูมิ
บอกช่วงนี้เนี่ยเคนภูมิสวีทมากเลย

เรื่องความรักของสาวต้นหอมมันก็เลย

คนนี้เป็นนางเอกเป็นนางเอกอันนี้

คุณมดดำสิคะดูก็ดูออก

จะเปิดตัว ผู้ชายยังไม่รู้ตัวเหรอต้นหอม คุยกันอยู่ประมาณ
ผู้ชายเด็กกว่าอันนี้เขาบอกเลย ทำไมต้องรอให้ชัวร์
ฝากบอกถึงน้ำสิงนิดนึงนะฮะ
บอกว่าตอนเช้าหกโมงเช้าเราหิวน้ำมากขอให้น้ำสิงช่วยมาตั้งหน่อย
เออจริงเราอยากได้น้ำอีกใช่ไหม อืม

พรุ่งนี้เจอกันหกโมงเช้าค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ